น่าจะเดาออก ตีเข่า คุณชนะทำอะไร ดิฉันตีศอก
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปพบกับนักมวยสาวน้อยรุ่นจิ๋วสองคนเลย
เขากำลังถูกแชร์ในโซเชียลเยอะมากที่สำคัญ
น้องเขาเนี่ยนะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นด้วย

ลีลาเขาไม่ธรรมดาโปรโมเตอร์มวยนี่เขามีฉายงฉายาให้เลย

เอามาเตะให้คุณชนะดูกันในสตูดิโอกันเลยนะคะ

เลยค่ะต้อนรับกันเลยครอบครัวฮิโยชิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีค่ะคุณพี่คนพี่ชื่ออะไรลูก

หนูชื่อเด็กหญิงลีนะค่ะ

คุณพ่อบุญถึงและคุณแม่ซาโอริโยฮิโยชิเอาดิฉันงงนามส
คุณพ่อเป็นคนไทยคุณแม่เป็นญี่ปุ่น
พ่อเนี่ยเป็นนักมวยด้วยใช่ไหมคะคุณพ่อ
แล้วทำไมคุณพ่อถึงอยากให้น้องมาชกมวยเหมือนคุณพ่อค่ะ
ก็คือตอนแรกมันเห็นข่าวนะครับ
ข่าวที่ว่า เขาฆ่าข่มขืน ช่วงที่ผมจะทำนะครับ ยังไงโอ้
คือฆ่าข่มขืนแล้วก็อะไรยังไงผู้หญิงลุมต่อยกันอย่างนี้ครับ
ทีนี้ลูกเราก็มีแต่ผู้หญิง นะครับผมก็เลยว่าเออ เราก็เป็นมวยอยู่แล้วเออเปิดยิมเลย ครับ ห่วงเลย ค่ะ
ตอนแรกก็จะเปิดเล็กเพื่อจะซ้อมกับลูกแต่พอทำไปทำมามันใหญ่
ก็เลยเปิดสอนด้วยนะครับทั้งชายทั้งหญิงนะครับ
ก็คือ อยากจะให้ ลูกเนี่ย เรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวไปในตัวด้วยก็คือเปิดเป็นยิม เลย ค่ะ
แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วตอนนี้กี่ขวบกันแล้วอะคะ

เรมีนะหกขวบใช่ไหมคะรีน่าล่ะลูก สี่ขวบ

เขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยมีอาวุธเด็ดด้วยใช่ไหมคะคุณพ่อ

โชว์เลยได้ไหมลูก โอเคพร้อมนะ โอเค

อ่านี่นี่ดูลีลาเอาคนน้อง
ก่อนคนน้องก่อน คนน้องก่อน มีน้ำมาหาที่

เป็นยังไง เอา one two มา one two เตะมา เตะมา โอ้ยแทงเขาเร็ว โอ้ยเบิ้ลสิบหน่อยเร็ว สาม โอ้โหแทงด้วย เออ

เดี๋ยวให้ผมล่อเป้าเหรอ?

รีนะรีนะเดี๋ยวล่อเป้ากับต่อยคุณพี่คนนี้นะลูกนะ
บอกคุณผู้ชมก่อนไหมว่าก่อนเข้าเราไม่ได้คุยกันแบบนี้นะ

อ่าเดี๋ยวลองดูลองดูปะโถ เอ้ยล่อ เป้าเด็กๆระดับกี่ข่ วบเองลองดูคุณ ชนะ ใช
ขวบห้าขวบจะสักเท่าไหร่กันเชียวมาโถ

ลองดูลองดูย่อหน่อยน้อง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู

นะพร้อมนะลูกหนึ่งสอง หนึ่งสอง เออเออ เออเออเอาเออเออ อีกที ยังยังยัง ยัง ยังยังไม่หยุดอีก ดูนี่นะเอาเอา เตะเลย เตะ

มีหน้ามาลูกเตะเลยเตะ เอาดีๆนะลูก

แล้วคุณผู้ชมเตะหนัก
จริงโอ้เตะหนักมาก เตะหนักมากดิฉันฟังจากเสียง

かっこいい女になってほしいです。 คือเขาอยากให้ลูกเขา
มีใจที่แข็งแกร่งนะครับผมอยากให้

คือต่อให้เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ก็ต่อยมวยได้แล้วก็มีแบบหัวใจที่แข็งแกร่ง

อยากรู้จังเลยเนี่ยเตะเก่งต่อยเก่งขนาดนี้แล้วเนี่ย
มีเพื่อนบ้างไหมฮะมีใครกล้าคุยด้วยไหม

มีต่อยกับผู้ชงผู้ชายด้วย
แชร์กันในโลกโซเชียลอยากดูเหลือเกินมีภาพให้ดูไหม

น้องเนี่ยไปชกกับผู้ชายมา

นี่คือต่อยกับครูฝึกที่ยิมเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
นี่ก็คือผมไปเยี่ยมพี่ชายไปยิ้มพี่ชายครับผม
ส่วนนี้คือขึ้นชกกับเด็กผู้ชาย

อันนี้คือคุณคนพี่ใช่ไหม

ยายมีนาเล่าให้หน่อยเล่าให้อาฟังหน่อย
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นเราไปต่อยกับเขา

แล้วสรุปเป็นไงใครแพ้ใครชนะคะลูก

ให้ดูนี่เขาเป็นการชกกันแต่ก็เป็น
ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กที่มาตรงมาต่อยกัน
แต่เป็นเรื่องของศิลปะในการป้องกันตัวนะ
แล้วก็น้องที่เขาขึ้นเวทีเนี่ย

เราไม่ได้เอาเด็กมาชกต่อยกันเพื่อแบบ

ควบคุมดูแลน้องอย่างใกล้ชิดเลย
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูกลีนะ

โอ้โหได้เป็นแน่เลยเพราะว่าต่อยมวยเก่งมาก
พี่เหรอครับ พี่ อยากเป็นตำ เหมือนกันค่ะ

ครับ อ๋อเอาล่ะนะ

แต่ว่าเราหันมาให้เด็กออกกำลังกายบ้าง
ก็ดีนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ
หรือว่าอยากจะเน้นให้มวยไทยก็ยิ่งดี
เพราะว่าจะได้ ป้องกันตัวเองด้วยนะครับผมครับ อืมครับอะ สุดยอด ขอบคุณนะ ครับ คุณแม่ ทั้ง สองคนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับแหมไหว้สวยจริง ๆ เลย นี่ถ้ามี เวลาจะให้ไหว้ครูด้วยนะ อา วัน นี้ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อนะคะ ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะคะสุดยอดเลย นี่แหละค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีเว ลาแค่เห็นลีลาก็รู้แล้วว่า เจ๋งมากๆเลยเดี๋ยวพี่จะสนับสนุนต่อไปนะคะใครที่เห็นน้องๆพบเจอ จ้าสวยยัง จ้าสวย ยัง ครับ
สามารถมาพูดคุยกันได้หรือว่าอยากจะถามคุณพ่อเรื่องของการต่อยมวยก็ได้เหมือนกัน
นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งครอบครัวเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกมาฝากคุณผู้ชมค่ะ

นี่เรื่องราวของความเชื่อคุณผู้ชมครับ
พลาดไม่ได้เรารวบรวมมาแล้วในหลายจังหวัด
แต่ว่าจะมีจังหวัดอะไรบ้างและเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไร